ตำรวจนอกเครื่องแบบจับพนันไฮโลในซอยสองถนนสุธิศาลกรุงเทพ

ทำให้นักพนันคนหนึ่งเสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับ

ตำรวจนครบานสุธิศาลรับแจ้งเหตุชายถูกทำร้ายเสียชีวิต
ซอยสองถนนสุธิสารวินิจฉัยกรุงเทพ

พบศพนายดอนแดงจันติ๊บอายุ สามสิบสี่ ปี สภาพนอนหงาย
กางเกงยีนขายาวสวมเสื้อเชิดสีดำมีบาดแผล
ขีดขวนตามใบหน้าตาซ้ายช้ำมีเลือดข้างในตานะครับ
สอบสวนนายวิชาญขวัญเมืองอายุ สี่สิบห้า ปี
ผู้อยู่ในเหตุการณ์ทราบว่าขณะเกิดเหตุ
มีการนั่งเล่นไฮโลกับผู้ตายพร้อมพวก
รวม สี่ถึงห้า คน ได้เสียกันครั้งละ ห้า บาทถึง สิบ บาทนะครับ

จากนั้นมีตำรวจนอกเครื่องแบบได้ยินเรียกกันเองว่า

ด้วยความกลัวก็เลยวิ่งแตกฮือหนีไปคนละทิศละทาง
แต่ผู้เสียชีวิตวิ่งเข้าไปในร้านค้าก่อนถูกตำรวจตามจับ
แล้วก็ได้มีการต่อสู้ด้วยหมัดและก็เท้า
ระหว่างผู้ตายกับตำรวจนอกเครื่องแบบ
ในลักษณะรุมทำร้ายผู้ตาย
โดยมีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานเนี่ยนะครับ

ก็เลยตะโกนบอกว่าแค่คดีเล่นไฮโล

ก่อนที่นายดอนผู้ตายจะมีอาการสะอึกคล้ายหายใจไม่ออก
ตำรวจนอกเครื่องแบบคิดว่าแกล้งทำ
ไม่ได้ช่วยหรือว่าเรียกรถพยาบาล
ก่อนที่นายดอนจะสิ้นใจตายในที่สุดนะครับ

ก็แยกย้ายกันออกไปจนหมดครับ
ด้านของนางสาวพัทยาพรดงพร้อมอายุ ยี่สิบห้า ปี
ภรรยานายดอนที่เดินทางมาดูศพ
กล่าวว่านายดอนทำงานเป็นคนขับรถให้เจ้านายชาวญี่ปุ่น
ขณะที่อยู่บ้านมีคนวิ่งไปตามบอกว่าสามีตายแล้ว
สำหรับสามีเป็นกำลังหลักของบ้านนะครับ

ไม่แน่ใจว่ามีโรคประจำตัวหรือไม่
ต้องรอผลการตรวจสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
ก่อนที่จะดำเนินการต่อไปครับ